ขณะที่พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้พูดถึงความคืบหน้ากรณีของการล้มบอลว่าตอนนี้ครับตำรวจกำลังที่เตรียมที่จะสอบสวนนักบอลผู้ตัดสิน
หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมขณะที่ เอ เอฟ ซี ก็แสดงความยินดีกับสมาคมกีฬาฟุตบอลไทย
ถึงการที่ไทยนั้นกล้านะครับที่จะปราบปรามเรื่องของการทุจริตการล้มบอลล่าสุดเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าเลยไปทางโซนอายุทยาหน่อยนะครับก็มีรถตู้ไป จับนักฟุตบอลอีกสี่คน
ของสโมสรแห่งหนึ่งนะครับไปสอบปากคำเพิ่มเติมก็แน่นอนนี่เป็นที่ที่ผมรู้มาดังนั้นเนี่ย
ที่ที่ไม่รู้ก็คงจะมีการไปสอบสวนกันเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้เพื่อสาวให้ถึงต้นตอที่กระทำมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่มีหลักฐานชัดเจนนะครับครับ
ในสำนวนการสอบสวนเนี่ยผมคงเอาออกมาพูดไม่ได้นะครับว่าพาดพิงถึงใครบ้างจนกว่าเราจะสามารถ รวบรวมพยานหลักฐานได้อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถดำเนินคดีได้
ถ้าขณะนี้เราไปเอ่ยถึงเขาและเราไม่สามารถมีหลักฐานเชื่อมโยงถึงเขาได้เราอาจจะถูกฟ้องหรือดำเนินคดีได้ครับ เอาล่ะ
อย่างที่เราติดตามข่าวมาหลายต่อหลายวันนะครับก็คือเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวจะมีรายชื่อเพิ่มเติมประกาศออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการล็อกผลการแข่งขัน
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อผู้ที่มีส่วนร่วมกับการล็อกผลการแข่งขันเนี่ย
หลายคนอยู่กับสโมสรนั้นสโมสรนี้ คุณผู้ชมแฟนบอลเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วสโมสรเนี่ยถ้าเกิดไปมีเอี่ยวด้วยเนี่ยจะโดนลงโทษไหม ครับ
มาดูที่ข้อนี้เลยครับ เรื่องของการล้มบอลหากเปิดกฎระเบียบของสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าด้วยเรื่องของระเบียบการลงโทษวินัยมารยาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้มันทันสมัยขึ้นนะครับ
ในข้อที่ สามจุดหนึ่งสี่ ก็มีใจความว่าหากทีมใดเนี่ยสมยอมกันอย่างไม่สมศักดิ์ศรีของต้นสังกัดหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับจะถูกลงโทษดังนี้
มี สาม ข้อก็คือ หนึ่ง. ตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันโดยทันที เสมือนว่าไม่ได้เข้าแข่งขันตั้งแต่ต้นฤดูกาล
ครับข้อสองก็คือต้องส่งเงินสนับสนุนหรือว่าเงินที่ได้อื่นที่ได้รับไปแล้วคืนให้กับทางคณะกรรมการข้อสาม
นั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอว่าทางสมาคมจะลงโทษกับสามสโมสรที่มีบุคคลเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการล้มบอลหรือไม่
อย่างไรต้องติดตามกันต่อไปซึ่ง ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปถาม
ไปถามคนนี้นะครับก็คือบิ๊กโจพาทิศสุภพงศ์โคศกแล้วก็รองเลขาธิการสมาคม
ก็ได้ออกมาพูดถึงกฎกติกาในข้อนี้อยู่เหมือนกันนะครับว่า
ตอนนี้เนี่ยต้องรอให้คดีสิ้นสุดเสียก่อนจากนั้นก็จะมาดูว่าสโมสรนั้นมีเอี่ยวด้วยหรือไม่
ซึ่งถ้าไม่มีเอี่ยวด้วยเนี่ยสโมสรก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นั่นเองนะครับ
ซึ่งสามสโมสรที่มีผู้เล่นมีบุคลากรเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็มี
นครราชสีมาเอฟซีราชนาวีและศรีสะเกดเอฟซีนั่นเอง